อุบัติเหตุแล้วไปดูเรื่องฮือฮาแล้วก็เรื่องที่ทำให้หลายคนอึ้งกันบ้าง
ที่คุณผู้ชมที่จังหวัดกำแพงเพชรมีผู้ชายคนหนึ่งเขานำหุ่นกุมารเนี่ยไปถวายเจ้าแม่ตะเคียน
เขาบอกว่าเนี่ยมันเป็นของของเขาแล้วก็เป็นของเจ้าแม่ตะเคียนเมื่อพบชาติที่แล้วด้วย
ทำไมเขาเชื่อแบบนั้นไปดูกันค่ะ
มาที่วัดไซย้อยหมู่สิบเอ็ดตำบลโพทองอำเภอปางศิลาทองจังหวัดกำแพงเพชรค่ะคุณผู้ชม
การอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นชาวตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรคนนี้แหละค่ะ
แม่พัสราเนี่ยเป็นตะเคียนโบราณอายุกว่าแปดร้อยยี่สิบห้าปีค่ะ
อยู่ภายในวัดไซย้อยซึ่งชาวบ้านเนี่ยที่รู้ข่าวก็พากันฮือฮาใหญ่เลย
เพราะคุณพิชยพงศ์เขาบอกว่าตัวเขาเป็นคู่ครองของเจ้าแม่ตะเคียนเมื่อชาติที่แล้ว
นี่เขาบอกอย่างนั้นโดยเล่าให้ฟังนะคะว่า
เริ่มแรกเลยคุณพิชยพงศ์จะไปไหว้ต้นตะเคียนที่วัดวัดหนึ่งแต่ว่าหลงทาง
ก็เลยถามกับชาวบ้านว่าที่ไหนที่มีตะเคียนให้ไหว้บ้าง
ปรากฏว่าชาวบ้านบอกมีมีมีแต่ว่ายังยังไม่ได้ขึ้นเอาจากน้ำเลยอะ
คุณพิชยพงศ์ก็เลยตามไปดูพอไปถึงที่ก็เพราะว่า
มีแม่ตะเคียนพัสราเนี่ยจมอยู่ในคลองจริง
หลังจากนั้นกลับมาบ้านก็นอนหลับค่ะฝันไป
ฝันว่าเจ้าแม่ตะเคียนมาบอกบอกว่าให้พาขึ้นจากน้ำหน่อย
คุณพิชยพงศ์ก็เลยไปบอกชาวบ้านแล้วก็ช่วยกันอัน
เชิญเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยขึ้นมาพอนำขึ้นมาแล้ว
เจ้าแม่ตะเคียนก็มาเข้าฝันอีกครับแล้วก็บอกว่า
ตัวแม่ตะเคียนเนี่ยเป็นคู่ครองกับคุณพิชยพงศ์เมื่อชาติที่แล้ว
แล้วก็บอกด้วยว่าอยากจะให้นำหุ่นกุมารที่เป็นลูกเนี่ย
มาไว้ที่วัดด้วย ก็เลยเป็นที่มาของเรื่องราวนี้ไงคะ อ๋อเหรอ ครับ
คุณพิชยพงศ์เลยนำหุ่นทั้งกุมารทองหญิงชายแต่งตัวให้เรียบร้อยเลยค่ะ
เอามาถวายให้กับเจ้าแม่ตะเคียนครับพร้อมตั้งชื่อกุมารทั้งสองว่า
กุมารแก้วกล้ากับกุมารีเจ้าจอม
พอมาถึงก็ทำพิธีค่ะโดยการให้ร่างทรงประกอบพิธี
เชิญวิญญาณของกุมารเข้าสู่หุ่นที่เตรียมมา
คุณผู้ชมค่ะระหว่างทำพิธีนะชาวบ้านพูดกันว่า
กุมารทั้งคู่ดูเหมือนจะมีชีวิตจริง
ชาวบ้านบอกว่าดูเหมือนแม่พัสราจะมีชีวิตมีความศักดิ์สิทธิ์จริง
อันนี้เป็นความเชื่อเลยนะคุณผู้ชม
ของคนที่เขาอยู่ในพื้นที่อยู่ในเหตุการณ์
เราก็ยังไม่เคยได้ยินแบบนี้เหมือนกันนะ
ก็ฟังเอาไว้นะคุณผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยสำหรับข่าวแบบนี้
เป็นเรื่องของความเชื่อมีมาฝากคุณผู้ชมกันเป็นประจำแหละค่ะ